ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะลูกคนหนึ่งค่ะ
เสพยาเสพติดเสพเข้าไปมากแล้วก็กลายเป็นลูกทรพีเนี่ยนะคะ
ใช้มีดพระไล่ฟันหัวพ่อจนเสียชีวิตกลางลานบ้าน
หลังจากนั้นตำรวจไปตามหาเขาไปเจอตัวเหมือนกัน
ตกใจด้วยเอาพ่อตายแล้วเหรอเอาถามตำรวจแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็ต้องไปดูเรื่องศพก่อนนะคะ
ศพที่พบชื่อว่าในโบนดาราโชธอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ถูกนายสมบูรณดาราโชธอายุยี่สิบแปดปีเป็นลูกชาย
ซึ่งเสียสติจากการเมายาใช้มีดพระฟันศีรษะจนเสียชีวิตคาบ้านเนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตามรวบตัวลูกชายที่ชื่อว่านายสมบูรณ์ตามหาอยู่พักหนึ่ง
ไปเจอค่ะว่าหลบไปนอนหลับในม้าหินอ่อนหน้าร้านขายของชำในหมู่บ้านนั่นแหละ
จากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สอบสวนให้การวกวนพูดจาเหมือนคนไม่ได้สติ
บอกไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าเอาพ่อตายแล้วเหรอผมไม่เห็นรู้เลยว่าพ่อตายแล้ว
แล้วก็แสดงอาการตกใจด้วยเนี่ยนะคะพอตำรวจบอกว่าเอาก็พ่อตายแล้วอะสิ
พร้อมกับเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
เรื่องเงินเงินทองกับพ่อคือจับใจความได้ประมาณนี้
ให้คุณผู้ชมฟังและช่วยจับใจความหน่อยค่ะ
แกแกทุบแกแกแกแกทุบผมครับ ทุบก้อนตึงตัวเองทุบอ๋อ เที่ยงกันเหลืองเลยอะ
ไปถามน้าน้าชื่อว่านางปียนุษย์เนี่ยนะคะ
การว่าปกติพ่อลูกคู่นี้ก็เห็นมีปากเสียงกันเป็นประจำแหละ
หลายคนบ้านอยู่ข้างกันทั้งญาติแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย

ตัวเธอเองบ้านอยู่ติดกันได้ยินเสียงดังลั่นเลยทุกครั้งเลย
แต่ครั้งนี้มันโครมครามมันเสียงดังผิดปกติ
และหลังจากนั้นก็เห็นเงียบหายไป
แปลกใจค่ะเข้าไปดูไปพบว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยตายไปแล้ว

อาการเพี้ยนจากการเสพยาเสพติดชนิดหนึ่ง
เป็นจำนวนมากแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงแบบนี้ค่ะ